ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดเหตุการณ์ระทึกชายคุ้มครั่งใช้มีดไล่แทงชาวบ้านตามท้องถนนกลางเมืองอุดรธานี
น้องอุ๋งอิ๋งนักเรียนหญิงวัยสิบหกปีเหยื่อมือมีดถูกแทงคออาการสาหัส
ขณะขี่รถจักรยานยนต์รอสัญญาณไฟจราจรที่สี่แยกหลังเรือนจำกลางอุดรธานี
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากนั้นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปไล่ฟันไล่แทงชาวบ้านไม่เลือกตามท้องถนน
ก่อนใช้มีดปาดคอน้องจูนนักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีเสียชีวิตบนถนนสุมรการ
ตำรวจแกะรอยคนร้ายตามคำให้การของพยานจนพบยืนถือมีดกวัดแกว่งไปมา
พูดจาเพ้อคล้ายคนเมาขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างช่วยกันล้อมจับกลุ่มเอาไว้ได้
ตำรวจควบคุมตัวมือมีดมาสอบสวนทราบชื่อคือนายอิทธิพลอิ่มพึ่งอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นคนงานเชื่อดหมูในโรงฆ่าสัตว์
เขาสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุพาเพื่อนมาเที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานี
ขณะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านจู่เกิดอาการคลุ้มครั่ง
จึงก่อเหตุแทงไปมั่วเพราะต้องการระบายความแค้น
นะเขาแท่งเจ้าคนเข้าหมู่บ้าน จำได้ปะ จำอะไรเลย อืม มันเป็นยังไง ก็ยังไปแท่งเขา มูลเหตุเขาอยู่ นะ โอ้โหมัวเชียว

เป้ากูไปบ้านได้อว่าดิ ว่าแม่นเนาะ ครับผมเออเดี๋ยวมารู้จัก มีเขียนให้ผู้ใด มีเรื่องกลุ้มใจหยัง
อิทธิพลไม่มีอาการทางประสาทและไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
ขณะที่มีเสียงร่ำลือว่าอาการคุ้มครั่งเกิดจากอิทธิพลเคยศักยันต์
ทั้งฮานุมานเก้ายอดและอัคระเลขยันจากเกจิเขมร
วกกับวันที่เกิดเหตุเป็นวันเสาร์ห้าจึงเกิดอาการของขึ้น
ทำให้ต้องไปเชิญผู้ที่มีความรู้
ถอดวิชาอาคมออกจากตัวของอิทธิพล
ก่อนตำรวจจะส่งตัวไปดำเนินคดี

มีผู้บาดเจ็บห้ามรายและเสียชีวิตสองศพ

นะครับเรามีประจักษ์พยานนะครับมีพยาน

ร่วมกับแพทย์นะครับเพื่อที่จะ
ให้ทราบถึงแรงจูงใจของเขาว่าจากการก่อเหตุดังกล่าวเนี่ยเขามีแรงจูงใจอะไรที่อยู่
คดีนี้ดำเนินมาถึงชั้นศาล ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
สารจังหวัดอุดรธานีอ่านคำพิพากษา
โดยสารพิเคราะห์แล้วจำเลยก่อเหตุอุกอาจ
แห่งผู้บริสุทธิ์ถึงแปดคนกลางถนนใจกลางเมืองอุดรธานี
และอยู่ในช่วงที่มีงานประจำปีของจังหวัด
เป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมทามรุนอมหิตผิดมนุษย์
จำเลยจะรับสารภาพแต่ไม่ได้เกิดจากการสำนึกผิด
เป็นเพราะจำนวนต่อหลักฐานไม่มีเหตุบรรเทาโทษ
พิพากษาประหารชีวิต